ส่วนเรื่องนี้ค่ะตรวจสอบกันมานานปีนึงนะคะ
ก็คือตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วจนถึงธันวาคมปีนี้
ก็คือเรื่องของแหวนเพชรและนาฬิการู
ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
มันก็เริ่มต้นจากภาพนี้เลยนะคะ
ซึ่งพลเอกประวิทย์ไม่ได้มีการชี้แจง
ในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของทางปปช.
แต่ว่าตลอดระยะเวลาที่มีการยื่นเรื่องให้ตรวจสอบ
เอกประวิทย์ก็พยายามจะยืนยันว่าแหวนเนี่ยเป็นแหวนแม่

ก็เลยเป็นวลีที่ว่าแหวนมารดานาฬิกาเพื่อน
วันนั้นก็ถ่ายภาพคอรมอชุดใหม่ใช่ไหม
แล้วก็จังหวะที่บังแดดพอดีอะค่ะ
แล้วภาพนี้คนทีนี้ก็เลยไปตรวจสอบว่าท่านใส่นาฬิกาอะไร

ว่ามันแพงเนอะไปมาโอ้โหยี่สิบสองเรือน
แล้วก็ตรวจสอบไปถึงว่าเอ๊ะแล้วราคาแพงขนาดนี้

ปปชก็เลยมีการตรวจสอบนะคะ
จริงเมื่อวานนี้ก็นัดกับนักข่าว
ว่าจะมีการชี้แจงเรื่องของผลการตรวจสอบ
แต่ว่าปปชบอกว่ามีหนึ่งในปปชป่วย
ไม่ได้มาร่วมประชุมด้วยแล้วก็ขอเลื่อนไปก่อน
วันนี้ก็เลยมีการแถลงนะคะหลังจากเลื่อนมาจากเมื่อวาน
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ได้มีการนัดประชุมพิจารณารายงานผล
แสวงหาข้อที่จริงเบื้องต้นค่ะ
กรณีการครอบครองนาฬิการูและแหวนเพชรของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
อย่างที่บอกว่าเลื่อนมาจากเมื่อวานนี้

ปปชใช้เวลาในการพิจารณาสองชั่วโมง

ประเด็นแรกก็คือกรณีครอบครองนาฬิการูยี่สิบสองเรือน
ตามคำร้องซึ่งเรื่องของนาฬิกาเนี่ย
ที่ประชุมมีมติ ห้าต่อ สาม
เห็นว่าไม่มีมูลเพียงพอที่จะระบุว่า
เป็นการจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ
มีพยานหลักฐานว่านาฬิกายี่สิบสองเรือน
เรือนนั้นเป็นของเพื่อนจริง

เป็นของนายปรัฐวาสสุขศรีวงศ์

ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพลเอกประวิทธิ
ตั้งแต่เรียนเซ็นคาเบียนมาด้วยกันนะคะ
ส่วนการสอบปากคำพยานบุคคล

ครอบครองนาฬิการูไว้เป็นจำนวนมากจริง
เป็นผู้มีฐานะทางการเงิน

ซึ่งก็ให้พลเอกประวิตรกับเพื่อนคนอื่นๆด้วยนะคะ ยืมนาฬิกาอยู่บ่อยครั้ง อืม ไม่ปรากฏเอกสารการซื้อขายว่านายปฐวาทเป็นผู้ซื้อนาฬิกาดังกล่าว แต่ตามประมวลกฎหมาย
แพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ที่ยึดถือทรัพย์สินนั้นไว้เป็นการยึดถือเพื่อตนจึงต้องด้วยบทสันนิษฐานตามกฎหมายดังกล่าวว่านายปัทวาสสุขศรีวงศ์เป็นเจ้าของนาฬิกา
และได้ให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยืมใช้ในโอกาสต่างๆ

ประกอบกับนายปรัฐวาทสุขศรีวงศ์
ได้ให้เพื่อนคนอื่นยืมใช้นาฬิการาคาแพงด้วย
จึงรับฟังว่าเป็นการกระทำโดยปกติของนายปฐวาทสุขศรีวงศ์
ที่ช่วยเหลือดูแลกลุ่มเพื่อนเก่าโรงเรียนเซนต์คาเบรียลที่สนิทสนมกัน
ก็หมายความว่า ยี่สิบเอ็ด เรือนเป็นของเพื่อนจริง
ส่วนอีกหนึ่งเรือนถึงจะไม่พบตัวเรือนไม่พบใบรับประกัน
แต่นาฬิกาเป็นสังหาริมทรัพย์ซึ่งหมายความว่าเป็นทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้อะค่ะ
นายปรัฐวาสเสียชีวิตไปแล้วด้วย
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่ายืมนาฬิกามาใส่ออกงานต่างยี่สิบเอ็ดเรือน
ก็เลยฟังได้ว่าก็น่าจะมาจากนายปรัฐวาสด้วยเหมือนกันอีกหนึ่งเรือนนะคะ
นอกจากนี้นายปรัฐวาสและบริษัทก็คือบริษัทคอมลิงก์เนี่ย
ไม่ได้ปรากฏชื่อเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานในสังกัดของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมด้วย
ก็คือไม่ได้เป็นการเอื้อประโยชน์อะไรกันกับทางรัฐบาลด้วย
นี่ก็เป็นเรื่องของนาฬิกา
สำหรับมติเสียงส่วนน้อยของปปชค่ะที่เห็นว่า
พยานหลักฐานยังไม่เพียงพอที่จะวินิจฉัยได้
ก็เลยให้ตรวจสอบข้อที่จริงเพิ่มเติม
และมีมติแจ้งข้อมูลนาฬิกายี่สิบสองเรือน
ให้กรมศุลกากรตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่ต่อไป

ส่วนเรื่องของแหวนค่ะสิบสองวงนะคะ
ที่ประชุมได้รับคำชี้แจงจากพลเอกประวิทย์ว่า
มีสามวงที่ได้รับเป็นมรดกจากพ่อ
ขณะที่ดำรงตำแหน่งในปัจจุบัน
ส่วนที่เหลือพอตรวจสอบแล้ว
เป็นแหวนรุ่นเป็นแหวนวัตถุมงคลซึ่งมูลค่าไม่มากนัก
ปปชก็เลยมีมติเป็นเอกฉันว่าไม่จำเป็นต้องแสดงในบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.
ดังนั้นหมายความว่าก็รอดทั้งเรื่องของนาฬิกาทั้งเรื่องของแหวน
แม้จะไม่ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินก็ไม่ได้มีความผิดอะไร ใช่
เพราะว่ามันก็ตรวจสอบชัดว่าเป็นแบบนี้อย่างที่ท่านฟังไปนะฮะ
ก็ไม่ต้องไปตั้งกรรมการอนุกรรมการอะไรตรวจสอบหล่อแล้ว
คือจบเลย จบเลยนะครับ
หลังการแถลงข่าวของปปชนะครับมีนักกิจกรรมทางการเมืองที่เขาไปนั่งฟังด้วยนะ
ชื่อว่านายเอกชัยหงกังวานเขาก็จะคอยทวงถามเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่เป็นระยะนะครับ
ก็ได้รับอนุญาตให้เข้าฟังด้วยก็ถามหลังแถลงนะครับ
ที่ประชุมก็ได้พิจารณากรณีพลเอกประวิตรห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐรับทรัพย์สินที่อาจคำนวณเป็นเงินจากบุคคลอื่นหรือไม่
ปปชก็ตอบว่าได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาพิจารณาอีกหนึ่งชุดแล้วแต่ปฏิเสธที่จะตอบว่ายังถือว่ามีการตรวจสอบนาฬิการูภาคสองได้อีกหรือไม่นะครับ
ขณะที่นางทิชานนครอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลส่วนตัวบอกว่า ประวัติศาสตร์จะบันทึกเรื่องนี้ไปชั่วลูกชั่วหลาน เหมือนชนะ แต่แพ้แล้วและแพ้ตลอดกาล
ขณะที่พลเอกประวิทย์วันนี้ให้สัมภาษณ์นะฮะท่านให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ก่อนที่ปปชจะลงมติกันนะนะ
บอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรที่ปปชจะลงมติวันนี้
เพราะชี้แจงข้อที่จริงไปทั้งหมดแล้วว่านาฬิกาทั้งหมดไม่ใช่ของตัวเอง
จึงไม่ต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินแล้วก็ไม่ได้ลุ้นด้วยว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของปปช ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ย
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรทั้งสิ้นกับเรื่องนี้
เขาก็เลยพาดหัวข่าวกันวันนี้สังคมออนไลน์บอกบิ๊กป้อมรอด